พาคุณผู้ชมไปดูเหตุสลดนะคะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
เขยปืนโหดค่ะอย่างที่บอกคือลูกเขยเนี่ยเขาก็อยู่ในบ้านของพ่อตาเนี่ยนะ

สุดท้ายเนี่ยพ่อตามาห้ามแล้วพ่อตายพูดแค่ว่า
ถ้าคุยกันดีไม่ได้

ของขึ้นเลยหันไปยิงใส่พ่อตาเป็นปืนไทยประดิษฐ์
ยิงใส่พ่อตาแล้วก็ทำร้ายภรรยาตัวเองด้วยหลังก่อเหตุก็หนีไปนะคะ
ตำรวจบอกว่ายังจับตัวไม่ได้นะคะ ครับ
แต่ว่าไม่น่าจะยากค่ะเร็วนี้น่าจะจับตัวมาดำเนินคดีได้
สาเหตุก็คือตัวสามีที่ก่อเหตุเนี่ยนะเขาชอบไปตามหึงหวงภรรยา
แล้วภรรยาเพิ่งไปทำงานที่ใหม่ได้ไม่กี่วัน
ตามไปหึงถึงที่ทำงานภรรยากลับมาบ้านก็เลยทะเลาะกันกับสามี
พ่อตาเข้ามาห้ามโอ้โหเท่านั้นแหละยิงใส่เลย
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในบ้านพักที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
บ้านเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงใต้ถุนบ้านในกองเลือดกระจายอยู่เต็มเลยนะคะ
พบร่างนางสาวสิริวัลมีโตอายุยี่สิบแปดปีถูกยิงด้วยปืนเข้าที่หัวเข่าซ้าย
ที่ศีรษะด้านขวาหัวแตกนะคะแล้วก็มีคนเจ็บอีกหนึ่งคนนายมนูมีโตอายุห้าสิบเอ็ดปีพ่อของนางสาวสิริวัลถูกยิงด้วยปืนชนิดเดียวกันถูกยิงเข้าที่หน้า
อกซ้ายห้าแผลแต่สุดท้ายไปเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาล
ทีเนี้ยค่ะ ตัวน้องเมียค่ะเด็กชายสิทธิศักดิ์มีโตอายุสิบสี่
เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
วันเกิดเหตุพี่สาวถูกหัวหน้างานเรียกไปเตือน
เกี่ยวกับเรื่องของพี่เขยที่ชื่อว่านายถาปกรณ์แดงมณีหรือในเบิร์ต
ในเบิร์ตเนี่ยตามไปหึงหวงตามไปวุ่นวายถึงที่ทำงาน
แล้วพี่สาวเป็นพนักงานใหม่ เพิ่งไปทำงานที่ห้างสรรพสินค้า
ที่อำเภออินบุรีได้แค่สองวัน ไปทำงานได้ไม่กี่วัน
เนี่ยสามีตามไปหึงตามไปหวงตามไปทะเลาะอะค่ะภรรยากลับมาก็เลยมาทะเลาะกัน
พี่เขยทำร้ายร่างกายก่อนนะคะหยิบปืนขึ้นมาขู่นะคะ
ตัวน้องเมียเนี่ยตัวเด็กชายสิทธิศักดิ์เนี่ย
เขาก็เลยเรียกพ่อให้มาช่วย พ่อแค่พูดว่าถ้าคุยกันดีดีไม่ได้
ก็เลิกคบกันไปเนี่ยมันยิงใส่เลย เนี่ยค่ะ แล้วก็ปืนเนี้ยเป็นปืน อืม
เหมือนเป็นปืนไทยประดิษฐ์นะคะกระสุนมันกระจายอะ
พอเข้าไปที่ตัวพ่อเนี่ยมันกระจายไปห้าแผลพ่อก็คว่ำล้มลงนะคะ
พี่สาววิ่งไปดูพ่อพี่เขยเอาปืนฟาดหัวไปอีกครั้งหนึ่ง
พี่สาวก็วิ่งหนีขึ้นบ้านปิดประตูพี่เขยปีนหน้าต่าง
ตามไปอีกไปยิงเนี่ยอีกนัดหนึ่งแต่ยิงเข้าที่หัวเข่าซ้ายนะ
แล้วตัวคนก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินหลบหนีไป
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ทางครอบครัวเดินทางไปรับศพนายมนูที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติศูนย์รังสิต
เพื่อนำมาประกอบพิธีทางศาสนาซึ่งรดน้ำศพเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
นายสิทธิศักดิ์เป็นลูกชายของผู้ตายแล้วก็เป็นน้องเมียของคนก่อเหตุนะคะ
เล่าให้ฟังว่าเสียใจมากเพราะเขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแต่เขาเป็นเด็กอะค่ะ
เขาช่วยไม่ได้ช่วยไม่ทันจริงจริงอะเพราะว่าตอนที่ พ่อเข้าไปคุยเข้าไปห้าม
พ่อก็ถูกยิงตัวเองเนี่ยเป็นเด็กนะอายุสิบสี่จะวิ่งเข้าไป
วิ่งเข้าไปช่วยพี่เขยหันปืนมาจ่ออะเขาคิดในใจว่าโอ้โห
ถ้าเขาถูกยิงเป็นอะไรไปอีกคนแล้วแม่จะอยู่ยังไงภาพแม่เนี่ย
ลอยขึ้นมาเลย ตัวเองก็เลย หลบ พี่เขยก็เลยพานไปยิงปืนใส่คนอื่น
แล้วก็เหมือนกับคลุมคลั่งเลยนะเหมือนกับโอ้โหอารวาสจะฆ่าให้ตายทั้งบ้านนะคะ
สักพักหนึ่งพ่อบอกว่ามึงอยู่ด้วยกันไม่ได้มึงพูดดีกันไม่ได้
มึงแยกกันไปเลยมึงเลิกกันไปเลย แล้วเขาก็ทะเลาะกันไปเรื่อย
อีกสักพักหนึ่งพี่ยังพูดอะไรก็ไม่รู้แล้วมันบอกว่า มันหยิบปืนออกมา
มันหันปืนไปทางพี่ผม แต่มันยิงพ่อ พ่อผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
พ่อผมแบบ ตั้งตัวไม่ได้ตั้งตัวตายไม่รู้ตัว
พี่ผมก็ลงไปนั่งว่าเพียบแล้วกอดพ่อผมแบบกันไม่ซ้ำอะแล้วทีเนี้ย
นั้นผมว่าหูอื้อคิดอะไรไม่ออกแล้วโมโหอย่างเดียวอะ

ต่อยสักพักหนึ่งมันหันปืนมา
ตอนนั้นภาพแม่แวบมาทีเดียวคิดว่าถ้าไม่มีแล้วแม่จะอยู่ยังไง
นางมาลีชัยสุวรรณอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นภรรยาของนายมนูผู้ตายนะครับ
แล้วก็เป็นแม่ของนางสาวสิริวัลที่ถูกยิงบาดเจ็บ
บอกว่าโกรธแค้นลูกเขยมากที่ทำกับคนในบ้านถึงขนาดนี้
ที่ผ่านมาเธอได้สั่งสอนแล้วก็ให้อภัยในเบิร์ตมาตลอด
เขาก็รับปากว่าจะปรับปรุงตัวเองจะเลิกเล่าเลิกเสพยาเสพติด
เลิกเล่นการพนัน นี่ฮะคนนี้ครับ ลูกเขยโหดคนนี้นะฮะ
แล้วก็บอกว่าจะลดนิสัยหึงหวงภรรยาลงแต่ไม่เคยทำได้ไม่เคยทำได้เลยนะฮะ
เลิกเล่าเลิกเสพยาเลิกเล่นการพนันลดหึงหวง
ไม่เคยทำได้เลยแล้วก็มาก่อเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้น
ซึ่งนางมาลีบอกว่าเคยให้ลูกสาวหนีในเบิร์ตไปทำงานอยู่กับญาติ
จังหวัดนนทบุรีสุดท้ายก็ถูกตามกลับมาจนได้
ซึ่งเธอยืนยันว่าไม่ให้อภัยอย่างเด็ดขาดนะครับแล้วก็ไม่กลัวด้วย
หากในเบิร์ตจะหวนกลับมาทำร้ายเธอเธอพร้อมสู้ตาย
แค้นแค้นมาก มันทำเหมือนมันฆ่าเราเลยอะ
ลูกเราไม่เคยตบเคยตีนะ แต่จะพูดแต่ด่าแต่เราไม่เคยที่จะตบตีลูกเรา
เคยพูดครั้งหนึ่งตอนที่มันมาขอโทษตอนที่ว่าตีบอกเบิร์ตมึงถามลูกคุณขนาดนี้เลยเหรอ
จะไปทำแล้วผมขอขับตัวผมจะเลิกทุกอย่างเพื่อครอบครัวผม
ลูกสาวพูดโทรศัพท์กับใครเพื่อนฝูงลูกสาวต้องตัดหมด
คบใครไม่ได้เลยเพื่อนเคยไปกินมา
เพื่อนผู้หญิงนะไม่มีเพื่อนผู้ชายเลย
ไม่เคยเพื่อนผู้ชายชีวิตลูกสาวบอกแม่
ตั้งแต่หนูมีครอบครัวชีวิตหนูมีแค่โรงงาน
มีเพื่อนบ้านก็ยืนยันนะครับบอกว่า
เคยเห็นในเบิร์ตเวลาเมาแล้วก็ทะเลาะกับภรรยา
ก็ทะเลาะเรื่องหึงหวงนี่แหละวันเกิดเหตุ
เธอก็เกือบถูกยิงนะครับเพราะว่าจะเข้าไปช่วย
แต่ในเบิร์ตหันปืนมาใส่แล้วก็พูดว่าอย่ายุ่ง
ก็เลยทำอะไรไม่ได้ได้แต่พาเด็กออกมาจากบ้าน
ซึ่งเพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าในเบิร์ตมีนิสัย
ชอบหาเรื่องชอบต่อยตีชอบไล่ยิงคนอื่นไปทั่ว
มีใครมามองหน้าเนี่ยเอาปืนมาไล่ยิงเขาเลย

แล้วชาวบ้านบอกว่าน่าจะเป็นปืนผิดกฎหมายด้วย
แล้วมีหลายกระบอกด้วย ค่ะนะซ่อนไว้กับพี่ของในเบิร์ต

ปัดจากเขาเขาตีหลานไปปัดแล้วปืนมันก็กระเด็นไป
แล้วเขาก็จ่อมาอย่ายุ่งอะไรประมาณนั้น
แถวบ้านแถวอะไรมันก็ทะเลาะกับเขาไปทั่ว
มันก็เลยมีปืนติดตัว
ปืนติดตัวเพราะมันชอบสะสมปืน
เมืองต้นนะคะนางสาวสิริวัลภรรยาของผู้ก่อเหตุก็อาการดีขึ้นแล้ว
แต่ยังไม่สามารถคุยอะไรได้
คุณหมอต้องใส่เหล็กดามที่หัวเข่า
แล้วก็รอดูอาการอีกสักระยะหนึ่ง

ตำรวจสพเมืองสิงห์บุรีไปที่ศาลจังหวัดสิงห์บุรี

ในเบิร์ตคนนี้นะคะนายถาปกรณ์แดงมณีในเบิร์ตเนี่ยค่ะ
หน้าตาเป็นแบบนี้ครับชุดสืบสวนกำลังวางแผนไล่ล่าค่ะ
คาดว่าเร็วนี้แหละจับตัวได้แน่
จับตัวได้ก็จะต้องนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ

พกปืนติดตัวตลอดเวลา
ใครมองหน้าไม่ได้มีปัญหากับใครเนี่ยใช้ปืนขู่ใช้ปืนยิงเข้าไปทั่วเลย
แล้วคนพวกนี้มันไม่ถูกจับสักทีไงมันก็เลยเนี่ยก่อเหตุจนได้นะครับ